คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยตอนนี้ทั้งอีสานและภาคกลางอ่วมมากเหลือเกินนะครับบางจุดน้ำสูงเกือบสองเมตรพาไปดูที่กาฬสินธุ์กันหน่อยตอนนี้น้ำสูงมากครับในชุมชนแห่งหนึ่งแล้วก็น้ำเข้ามาเยอะเข้ามาแรงแล้วก็เร็วจนชาวบ้านนั้นตั้งตัวไม่ทันหมู่บ้านที่ว่านี้คือบ้านชุมชนบ้านวังยาง

ช็อตไฟรั่วต่างๆนะครับอันนี้ที่กาฬสินธุ์ไปต่อที่อุบลราชธานีครับน้ำท่วมมานานนับเดือนแล้วต้องย้ำว่าอุบลครั้งนี้หนักเหลือเกินนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยกันหน่อยครับประชาชนเริ่มเจ็บป่วยเริ่มมีปัญหาสุขภาพทีมแพทย์ของสำนักงานแพทย์ทหารครับกรมยุทธบริการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนำกำลังทหารเข้าไปช่วยเหลือดูแลสุขภาพของผู้สูง
เพราะว่าท่านน่ะหนีน้ำท่วมกันมาและอยู่ที่นี่มาเกือบเดือนแล้วครับที่ศูนย์พักพิงรอบตัวเมืองครับทีมแพทย์พยาบาลได้เข้าไปแจกยาแก้น้ำกัดเท้ายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียยากันยุงยาแก้ปวดเมื่อยยาแก้ไข้ต่างๆเนื่องจากว่าผู้สูงอายุเองโอ้โหพอนั่งอยู่ในเต็นท์นะคุณทั้งวันกลางวันก็แดดร้อนนะแล้วมันก็อยู่ในเต็นท์มันก็ร้อนอะนะแล้วไหนจะน้ำแล้วก็มีเชื้อโรคเชื้อโรคด้วยแล้วก็ไม่รู้จะได้เข้าบ้านเมื่อไหร่ก็มีความเครียดความกังวลวิตกกังวลก็ต้องพูดจาปลอบใจกันคอยกอด
ครามตอนนี้น้ำท่วมแล้วนะวัดเองก็ถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรแล้วก็เอ่อข้ามถนน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยไปท่วม
ข้ามถนนสายอ่างทองป่าโมกนะฮะ
แล้วก็กัดซะถนนพังยาวเลยรวมทั้งเสาไฟฟ้า
จากสถานการณ์น้ำท่วมทั้งอีสานแล้วก็ภาคกลางนะ
ชาวบ้านรอความช่วยเหลืออยู่แล้วก็หวังใจว่าฝนจะไม่ตกลงมาเพิ่มน้ำมากกว่านี้
งั้นก็คงจะเดือดร้อนหนักเพิ่มขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็ต้องระวังด้วย
เพราะว่าตอนนี้พายุโซนร้อนเซินกาเนี่ยถือว่าพัดถล่ม เข้าตอนกลางของเวียดนาม แล้วนะคะอืม ใช่ ครับ
ซึ่งก็จะส่งผลให้ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่างๆ